คุณผู้ชมเดี๋ยวให้มาดูคลิปนี้นะคะก็แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ
เพจดังก็เอามาโพสต์เอาไว้มีผู้ชายเขาแต่งตัวดูแล้วคล้ายนะ
คล้ายหมอผีครับแล้วก็มีลูกน้องเขาด้วย
ห่อเหมือนกับเป็นผ้าขาวแล้วก็ดูกระดูก
เหมือนกับเอาไปใส่ไว้ในตุ๊กตาอะไรเพื่อทำมนต์ดำคุณสัยอะค่ะครับ
ไม่แน่ใจว่าเหมือนกับไปส่งขายในต่างประเทศอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ามีการพูดภาษาอังกฤษแบบ this is a bone อะไรอย่างเงี้ยนี่คือกระดูก

นี่ไง
กระดูก

เนี่ย เออ ใช่เหรอพ่อ
แจ๋วเลย โอ้โห This is a bone. This.
แปลว่า นี่คือกระดูก
ของจริง นี้ ไม่น่าจะตายดี ดูจากกระดูกแล้ว ดูจากเนื้อกระดูกแล้ว ถ้ากระดูกเป็นอย่างเงี้ย แสดงว่าเลือดเข้าไปปนกับกระดูก คือมีเลือดออกก่อนตาย อืม

นี่ค่ะก็จะมีผู้ชายแต่งตัวแบบนี้นะคะ ครับ
ก็ไม่ใส่เสื้อนุ่งผ้าแดงแล้วมีสร้อยอะไรเต็มเลยนะคะ
เลือกกระดูกอยู่ในห่อผ้าสีขาวและอยู่ในโลง
นี่แล้วก็บอกว่านี่คือกระดูก ไม่แน่ใจเนาะเขาก็วิเคราะห์กระดูกไงว่าอันนี้คือส่วนไหนส่วนไหน มันกระดูกคนจริงๆเหรอคุณเขียนมาสอน
แล้วก็เอาไปยัดใส่ตุ๊กตา ทำพิธีปลุกเสกเหมือนกุมารทองอะค่ะ โอ้โห ครับ
แล้วก็เหมือนกับมีเสียงที่อยู่ในคลิปบอกว่ากระดูกบางชิ้นในห่อผ้าขาวเป็นกระดูกของชาวกัมพูชา

Ini.
หมาเห่า

ลองช่วยถ่ายด้วย
ช่วยถ่ายรูปด้วย กล้องไม่สวย.

โอ้โหนี่
ไหน อืม นี่พวกกระโหลกนะเนี่ย เนี่ยเข้าไปพวกตรงนี้ อืม ใช่ นะ อ๋อใช่ใช่เออพวกเขมรน่ะ ใช่เพราะว่ามันจะไม่เอากระดูกกลับไอ้พวกเนี้ยอืม
นี่นะคะเพจเฟซบุ๊กดังเขาโพสต์เอาไว้
คือคำถามก็คือนี่เป็นขบวนการขโมยเท่ากระดูกของคนตายมาทำกุมารทอง
ทำมนต์ดำคุณสัยอะไรหรือเปล่าแล้วส่งไปขายแบบประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า
เขาก็เลยพยายามอัดคลิปแล้วก็พรีเซนต์ด้วยภาษาอังกฤษ
เอาเท่ากระดูกยัดใส่ตุ๊กตานะเขาทำกันเหมือนแบบนี่ไง
เหมือนเป็นเหมือนเป็นอุตสาหกรรมจริงจังทุกคนทำ
ที่หน้าตุ๊กตาที่ตัวตุ๊กตาก่อนจะไปทำพิธีปลุกเสก
แล้วก็ทำกันหลายคนตุ๊กตาอยู่ในตะก้าเต็มเลย
คือทำกันแบบดูคล่องแคล่วเหมือนทำเป็นอาชีพอะไรแบบนี้
แล้วเนี่ยปลุกเสก มีทำพิธีเขียนอัคระลงยันที่หน้า โอ้โห
ซึ่งเขาจะอัดคลิปไว้ตลอด เพื่อให้ลูกค้าของเขาเห็นว่าเออนี่ ใช่
กระดูกคนจริงนะเอามาใส่แล้วก็ปลุกเสก อะไรนะอืมอย่างเงี้ยค่ะ

จงช่วยเมียใหม่เจ้าหาเงินหาทองหา
ทรัพย์ รวยเงินรวยทองรวย
วันรวยคือรวยทุกวินาที

ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้นะคะ ครับ

อายุสามสิบสามปีเขาเรียกกันว่าอาจารย์หมีค่ะ
อาจารย์หมีอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าถนนเรียบคลองแปด
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนะคะอืม
อาจารย์หมีคนนี้ วันนี้ตำรวจสพนเสือลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปบ้านอาจารย์หมีนี่แหละเป็นบ้านปูนสองชั้นนะคะ
ครับ ชั้นล่างมีโต๊ะหมู่บูชาคล้ายกับเปิดเป็นสำนัก
สำหรับปลุกเสกเครื่องรางของขลังมีกล่องกระดาษหนึ่งกล่อง
ด้านในมีตุ๊กตาทารกเหมือนกับที่อยู่ในคลิป
นี่ค่ะ คืออาจารย์หมีเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนทำพิธีปลุกเสก
ตุ๊กตากุมารทอง ส่งไปขายที่เวียดนามค่ะ ครับ
คลิปถ่ายเมื่อปีที่แล้ว อ้างว่าเลิกไปแล้ว
ทำพิธีปลุกเสกแล้วแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเคยบวชที่วัดแห่งหนึ่ง
แถวแถวคลองเจ็ดหนองเสือพอศึกออกมาไปเรียนวิชาศัยศาสตร์
อาจารย์หลงที่กัมพูชาซึ่งเป็นสับปะเหลอแล้วก็มีชื่อเสียงด้านนี้
อาจารย์หลงนำกระดูกคนตายชาวกัมพูชาที่ญาติเผาแล้วไม่นำกระดูกกลับบ้าน
ทำพิธีปลุกเสกตุ๊กตากุมารแล้วขายทางออนไลน์
ส่งไปเวียดนามส่งไปมาเลเซียไม่ได้ทำในไทย
เขายืนยันว่าไม่ได้ขโมยกระดูกมาปลุกเสกตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ

ก็ไปไปมามาหาสู่กัน เป็นเป็นศาสตร์เกี่ยวกับอะไรเป็นยังไง ของเขาก็ทุกอย่าง ด้านไหน
พอรู้ไหมว่าอาจารย์หลงเขาเอากระดูกมาจากไหน
ตรงนี้เราเราเคยถามเขาก็บอกว่า
เขาไม่มีการมาเก็บเหมือนเหมือนคนไทยครับคนไทยจะเก็บแต่ของเขาเนี่ยเขาจะทิ้ง
อาจารย์หมียังเล่าถึงความอาถรรพ์ของกุมารทองด้วยค่ะ
บอกว่าหลังจากสร้างบ้านที่อยู่ปัจจุบันเสร็จใหม่เนี่ย

แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ
มีรอยเท้าเด็กเดินอยู่บนเพดานบ้าน
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นรอยเท้ากุมารทองที่ออกมาเล่นซุกสนอยู่บนเพดานแบบนี้

แล้วก็หลังจากชาวเวียดนามสั่งซื้อกุมารทองไปบูชาปรากฏว่าตกดึก
ตุ๊กตากุมารทองออกมาวิ่งเล่นก่อกวนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
คือต้องเอาตุ๊กตากุมารทองไปทิ้งเลย
อาจารย์หมียอมรับว่าตัวเองเนี่ยถูกในหน้าชาวเวียดนามโกงเงินค่าทำกุมารทองกว่า สามแสนบาท
ก็เลยเลิกส่งออกกุมารทองตอนนี้หันมาทำธุรกิจส่งออกผลไม้แทน

เขาบอกว่าก็มีลูกศิษย์ชาวมาเลเซียมาแนะนำ
ก็เลยไม่ส่งออกกุมารและส่งออกผลไม้แทน
แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็เล่นดนตรีแตรวงตามงานต่าง
ก็เลยบอกว่าอย่าเข้าใจผิดสังคมอย่าเข้าใจเขาผิด
ตอนนี้โอ้โหเข้าใจเขาผิดจนเขาได้รับความเสียหายนะเนี่ย
ก็คืออย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนแบบนั้น
จริงแล้วผมไม่เคยรักไม่เคยรักของพวกนี้
แล้วก็ไม่คิดที่จะทำคนไทยด้วยกัน
อะ วอนนิดนึงว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิด
บางทีข่าวบางสื่อบางช่องลงเนี่ย
บางทีลงเกินจริงลงเกินไป
ความเสื่อมเสียมันอยู่ที่ใครอยู่ที่คนที่เป็นข่าว
ท่านผู้ชมครับมีในเทียบสืบทองนะครับ
เป็นกำนันตำบลบึงชำอ้อนะครับ
บอกว่าตัวเองกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับ
เรื่องนายธกฤษมาทำพิธีปลุกเสกกุมาร
เพราะที่ผ่านมาก็เห็นว่าเขาก็เล่นดนตรีแตรวงรับจ้าง

ชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่มีใครเข้าออกมามา ดนตรีใช่ไหม
เล่นดนตรีอยู่มีแต่มีแต่แห่บวชรับจ้างแห่บวชนงบวชนาคอะไรพวกนี้
จะรู้จักแต่ถ้ามาเรื่องนี้แถวนี้ไม่มีใครรู้จักเลยไม่มีใครรู้

ไม่มีใครรู้เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่มีใครเข้าออกมา
มาเข้ามาออกว่ามีที่นี่มีทำเรื่องแบบนี้ไม่มี
ตำรวจสพนเสือก็มาตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่าตุ๊กตาเล็กในกล่องกระดาษที่มีเนี่ย
มันก็เป็นตุ๊กตาเล็กธรรมดานะฮะไม่มีกระดูกมนุษย์อะไรอยู่นะครับ
ก็เลยไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะฮะสำหรับตรงจุดที่อาจารย์หมีเขาอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ ค่ะ
ขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดปฐุมธานี
ไปถามอาจารย์แจ้วเหนือดวงหรือว่านายนรงโลหาเวศอายุห้าสิบปี
ซึ่งเปิดสำนักศักยันต์อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วที่ปทุมธานี
อาจารย์แจ้วเหนือดวงเนี่ยมีชื่อเสียงด้านศัยเวทแล้วก็สร้างวัตถุมงคล
พวกกุมารทองเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอาจารย์แจ้วบอกว่า
สมัยโบราณการทำกุมารทองจะปั้นจากเท่ากระดูกมนุษย์ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันทำไม่ได้
เพราะถือว่าผิดกฎหมาย สำนักของอาจารย์แจ้วเนี่ย ได้ปรับวิธีการปลุกเสก
ด้วยการปั้นกุมารทองจากว่านมหาเสน่ห์กับผงว่านชนิดต่าง
ที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมแทนนะครับซึ่งอาจารย์แต่ละสำนัก
จะทำพิธีปลุกเสกแตกต่างกันไป
สมัยนี้นะครับสมัยนี้มันผิดแปลกไปคือหมายถึงว่าผิดแปลกตรงไหน
คือถ้าเอาเอากระดูกมาทำกุมารทองหรืออะไรตรงนี้คือผิดกฎหมาย
ทำลายซากศพ คือเป็นพวกลักษณะนี้นะครับ
คือเป็นการผิดกฎหมายก็เลยพลิกแพงการทำวิธีใหม่สมัยนี้
ที่ทำกุมารทองก็จะทำด้วยว่านผงว่านนะครับ
คือลักษณะนี้ที่เบื้องต้นที่อาจารย์พูดไว้ว่า
ต้องไปหาว่านว่านกุมารทองว่านเท้าหลงให้เป็นพุทธคุณ
ให้เป็นเมตตามหานิยมนะครับสมัยนี้นะครับ
คือถ้าจะไปใช้กระดูกเลยมันก็ไม่ได้
เรื่องนี้ก็ต้องถามเนรนแอร์ด้วยนะฮะเนรนแอร์ในหารรักษาจิตนะครับ
ที่เคยมีฉายาว่าเนรนแอร์จอมขมังเวทเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการดูดวงอะไรพวกนี้นะฮะ
เคยมีขดงคดีอะไรเรื่องเด็กเรื่องอะไรก็เขาก็พ้นคดีไปหมดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เคยนำกระดูกมนุษย์เนี่ยยัดใส่ตุ๊กตาเทพปลุกเสกอะไรพวกนี้ในอดีตนะ
ซึ่งเขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่าเขาเลิกปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพมานานแล้ว
เพราะการนำวิญญาณไปขายเนี่ยมันคือการทำบาป
พร้อมกับบอกว่าการขายกระดูกมนุษย์ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ
เคยมีบางคนนำไปทำของใส่คนอื่นเพื่อให้เจ็บป่วยก็มี
ทำให้กิจการล้มละลายก็มีทำให้คู่รักอย่าขาดจากกันก็มี
แต่บางคนก็นำกระดูกคนตายไปใส่ในตุ๊กตาทำเป็นตุ๊กตาเทพเป็นกุมารทองเพื่อเสริมดวง
ทำให้มีโชคมีลาบอันนี้ก็มีนะครับ
ใช้ได้ทุกด้านเลยครับเดี๋ยวนี้ถ้าไปจีนต้องมีผีมีกระดูก
ราคานะครับขายเมืองนอกก็แพงเมืองไทยครึ่งต่อครึ่งเลย
แอร์ทำนี่ตัวเท่าไหร่ โอ้ต้องก็เป็นหมื่นเป็นแสน
แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ใครเขาชอบแบบนี้
เนรนแอร์บอกว่าคนต่างชาติฮะ
ชาวต่างชาติเนี่ยเขาสั่งเข้ามานะเอาตุ๊กตาเนี่ย
และยัดกระดูกมนุษย์อะไรพวกนี้มันก็เลยมีกระบวนการของคนที่
เอากระดูกมนุษย์เวลาเข้าไปทำพิธีชะปนกิจอะไรพวกนี้
เอาไปขายอีกทอดหนึ่งให้พวกทำพิธีพวกนี้แล้วก็ส่งขายให้คนต่างชาติ
ค่ะซึ่งมันผิดกฎหมายนะฮะเอากระดูกมนุษย์ไปเขาจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
คุณก็เอาไปไม่ได้นะ ครับ ใช่ ถูกต้องค่ะ